กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
คุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นหลายเรื่อง
เรื่องน่ายินดีก็คือว่ากับการแก้ไขปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย
ที่เราได้ปรับลำดับจากการเป็นเทียร์สามเป็นเทียร์สองเฝ้าระวัง
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันกับภาพลักษณ์ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ของไทย
อีกหนึ่งเรื่องครับจู่นะครับทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
จากที่เงียบมานานไม่มีความเคลื่อนไหว
ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นแรงกระเพื่อมสำคัญเหมือนกันที่บอกว่า
จะมีการเอานักการเมืองไปคุยกันหามรือกันเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยครับ
เรื่องนี้ทำให้บรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐต้องจับตา
แล้วก็นำมาวิเคราะห์กันให้ชมในวันนี้ติดตามพร้อมกันครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีทุกฝ่ายในประเทศที่ทราบเรื่องก็ยินดีในเรื่องการจัดอันดับ
Tier เกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์ จาก tier สามขึ้นไปสู่ tier ค่ะ ค่ะ

ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับอันนี้ สำหรับประเทศไทยนะครับ
ก็มาจากผลงานของ รัฐบาลที่ได้ทุ่มเท
แสดงให้เห็นบทบาทถึงเรื่องการค้ามนุษย์

มีการใช้อำนาจพิเศษมีอะไรต่ออะไร
หลายเรื่องหลายประเด็นทีเดียว
แต่ ก็อยากจะฝากไว้เหมือนกันว่า
การ action ในเรื่องนี้เนี่ย
ผู้ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือบรรดาข้าราชการนะครับ
รัฐบาลจะต้องให้ความเป็นธรรมด้วยการจัดการให้เสมอหน้ากัน
ไม่ว่าค่ายการนั้นจะเป็นค่ายการประเภทไหน
ที่มองเห็นตอนนี้ทั้งพลเรือนฝ่ายปกครอง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเภทอุตสาหกรรมจังหวัดแรงงานจังหวัด
ตำรวจอายการโดนหมดนะครับโดยคำสั่งมสี่สิบสี่
ฝ่ายทหารในพื้นที่ที่ถูกกล่าวหาก็ถูกดำเนินคดีไป

ถ้าจะลงโทษโยกย้ายให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็ควรจะต้อง จัดการกับฝ่ายทหารนอกแถวด้วยนะครับ
จุดนี้เป็นจุดที่ดีที่รัฐบาลทำเป็นผลงานถือเป็นความสำเร็จนะครับ
แต่ขณะเดียวกันในระดับโลกระดับประเทศเนี่ย
เราก็ พลาดไปอย่างน่าเสียดาย
แต่ไม่ได้พลาดเพราะ รัฐบาล จะ

ไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลที่ไม่ได้เป็นรูปแบบประชาธิปไตยแล้วพลาด
ก็คือการอาสาเข้าไปสมัครเข้าไปเป็นคณะบนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประเภทชั่วคราว
ประเภทไม่ถาวรนะครับ
กลายเป็นเลือกประเทศคาซักสถานที่เป็นคู่แข่ง
เรากำลังจะเจออะไรคะ จากที่เราแพ้คาทักสถานขนาดนี้เนี่ย
ความจริงมันก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันน่าเสียดายโอกาส
ที่เราได้มีบทบาทในสนามเวทีโลก
ซึ่งมันก็จะช่วยทั้งประเทศเราทั้งประเทศเพื่อนบ้าน

จะได้มี ได้อะไร ได้มีบทบาทสูงขึ้น
ในการที่จะแก้ปัญหาระดับโลก

แต่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ย เมื่อเราไม่ได้เป็นสมาชิกถาวรเนี่ย

การเมืองโลกมาเข้าการเมืองในประเทศ
ที่จะพวกที่ไม่ค่อยเห็นด้วย
หรืออยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล

ประเด็นเดียวแหละที่ทำให้เราแพ้

ยังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างนะ
ซึ่งนับตั้งแต่
เป็นประวัติศาสตร์มาแล้วนะ
ไทยเนี่ยเคยได้เป็นครั้งหนึ่ง
โดยการสนับสนุนออกหน้าออกตาของสหรัฐอเมริกา อืม
แต่ว่าพอมีปัญหาขัดแย้ง

ไปโหวตตรงข้ามมันก็
มันก็เลยเป็นบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
นะเสร็จแล้วก็มาถึง ครั้งเนี้ย เราก็คิดสบายจีนรัสเซียเนี่ย
อะก็เขาบอกเราบอกท่านนายกแล้วว่าเขาจะโหวตให้เรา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
เวลาเขาแสดงท่าที
เขาจะเขาจะสงวนไว้มากกว่า
มาถึงครั้งนี้พอจีนรัสเซียไม่เอาเนี่ย
เราก็รู้ว่าเราแพ้แน่ เพราะอย่างสหรัฐอเมริกายุโรปเนี่ย
เขาไม่เอาอยู่แล้วเพราะเขาอ้างประเด็นเรื่องประชาธิปไตยนะ
แล้วก็มามีคำถามเอ๊ะสงสัยว่าทำไมจีนรัสเซียเนี่ย
ในในเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นะ ค่ะ
เขายังสนับสนุนเราบอกโอเคความจำเป็นของประเทศไทย
แต่พอมันลึกลงไปอีกแล้วทำไมเขาต้องไปคาซักสถาน
เพราะว่าคาซักสถานเนี่ยได้รับความช่วยเหลือ ค่ะ
จากสองประเทศเนี่ยมาตลอดเรียกว่า control กันได้นะ อืม
ก็เขาก็เห็นว่าเลือกฝ่ายนู้นดีกว่า
เพราะว่าไทยเนี่ยกับจีนเนี่ยกรณีพิพาท ไอ้ทะเลจีนใต้เนี่ย ค่ะ
ไทยไม่เคยแสดงท่าทีอะไรเลย เขมรเสียด้วยซ้ำที่ยังแบบพยายาม
ที่จีนก็รู้สึกพอใจมากกว่า ฉะนั้นเนี่ย ไอ้การในเวทีโลกที่จะตัดสินใจปัญหาต่าง
รวมทั้งเรื่องทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่
ที่ที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเข้ามายุ่งมากเลย ค่ะ
ฉะนั้นก็ เขาก็เลือก คาซัคสถานดีกว่า อืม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
ว่าทุกอย่างมันก็คงจะต้องเรียบร้อย สารรัฐธรรมนูญก็ชี้ขาดออกมา
มติเอกฉัน ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเดินไปสู่การลง
ประชามติแล้วนะครับก็ไม่ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า
ประชาชนก็เป็นเรื่องของประชาชนจะตัดสินกันยังไงกัน ค่ะ
ถูก อะไร สกัดขัดขวางการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างก็ว่ากันไป
แต่ทุกอย่างก็ต้องไปจุดนั้นนะครับ แต่ก็มันมีความเคลื่อนไหวอันหนึ่งนะครับ
เคลื่อนไหวอันหนึ่ง ซึ่งออกมาเนี่ย ก็คือ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยนะครับ
ซึ่งปกติเนี่ยตั้งแต่ คสช ยึดอำนาจเข้ามาผ่านมาสองปีเนี่ยนะ เงียบมาก
สองปีเต็มๆเนี่ยนะครับ คุณหญิงหน่อยเนี่ยนะครับก็จะไป
เขาเรียกว่าเข้าวัดเข้า วาสร้างพระ ทำบุญไปพุทธคยาทำอะไรเนี่ย สองปีเต็มๆ ทำบุญ ทำบุญ ค่ะ
ไม่ ได้โผล่ มาเลย นะ คราวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย เป็นเรื่องเลยนะครับว่าเอ๊ะต้อง อ่า ไม่ยอมพูดอะฮะ
ให้ นักการเมืองแต่ละพักเนี่ยนะครับว่าควรจะมาประชุมกันหารือ
ร่วมกันการเมืองควรจะแก้ไขด้วย การเมืองนะครับ ค่ะ
ไม่ควรที่จะให้คนอื่นเข้ามา บังคับมี วางกรอบวางจุดอะไรต่าง
เอาไว้ เพียงแค่ขยับเนี่ยนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ก็ออกไปชี้เปรี้ยงเลย อ๋อนี่ คงอยากดัง อยากเป็นข่าว
อยากจะเป็นหัวหน้าพรรค อยากจะเป็นนายกคือมีความอยากเต็มไปหมด ค่ะ
นะฮะ ซึ่งถ้ามองดูคุณหญิงหน่อยเนี่ยถ้าอยากดังเนี่ย
ก็ดังอยู่แล้ว เป็นข่าวขยับนิดเดียวก็เขาก็เป็นข่าวอยู่แล้ว
อยากจะเป็นหัวหน้าพักหรือเปล่านี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ว่ากันไปทุกคนเรื่องของการเมืองเรื่อง
อำนาจทุกคนก็อยากจะ ขึ้นกันทั้งนั้นเนี่ยนะครับ แต่สิ่งหนึ่ง ค่ะ
เนี่ยที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงออกมาในภาวะเช่นนี้เนี่ยนะครับ
ว่าทำไมถึงออกมา เรียกว่า เป็น เหมือนกับว่าคุณจะไม่เห็นด้วย
กับทางคสชหรือยังไงหรือจะทำยังไงเนี่ยนะครับ แต่เท่าที่ฟังดู
เท่าที่ดูว่าเอ๊ะทำไม คุณหญิงหน่อยถึงขยับออกมาได้
เนี่ยขยับเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่อยู่สงบเนี่ย เขาว่าเกิดมาจากว่า
ได้รับข่าวข่าว ไม่ว่าคุณหญิงหน่อยว่าพรรคนู้นพรรคนี้เนี่ย
สัก พักเดียว เอาไปศูนย์ไปหมดแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ นะฮะ อือฮึ อือ ฮึ
จัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่อะไรขึ้นมาใหม่หลังจากรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว
ซึ่งแต่ละคนพอ ได้รับฟังได้รับความเคลื่อนไหวรับรู้ที่นี้
ก็ภาวะพรรคใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีสมาชิกพรรคเป็นล้านๆคนเนี่ย
คุณจะจัดตั้งพักขึ้นมาใหม่เรียกประชุมกรรมการขึ้นมาใหม่
สมาชิกพรรค ใหม่แต่ละภาคแต่ละคนแต่ละต่างๆเนี่ยนะ ค่ะ
รวบรวมคนมา ถึงเวลารัฐธรรมนูญเสร็จมาแล้ว
จะไปถึงเลือกตั้งแล้วหัวซุกหัวซุนจะทำกันไม่ทัน
ดูเหมือนว่านักการเมืองเองเขาก็พยายามดิ้นไม่ให้เกิดการ set zero ขึ้น
หลังจากนี้เนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นไหมคะอาทรคะ
ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านประชามติแล้ว
แล้วเกิดโรดแมพที่จะต้องเดินต่อไปเนี่ยค่ะ
สถานการณ์นักการเมืองเขาจะจับมือกันได้ไหมพอถึงจุดจุดหนึ่ง
ยังเร็วเกินไปเพราะว่ายังไม่แน่ใจในกติกา
และยังไม่แน่ใจในสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือว่าการจะเดินไปสู่เป้าหมายแบบไหนถึงจะดี
ยังหรอกครับ อันนี้เพียงแค่ รักษา เชื้อเก่าๆไว้ไม่ให้มันเงียบหายเป็นคลื่นกระทบฝั่งไป
ผมว่าอย่างนั้นแต่การที่คุณสุดารัตน์แล้วก็อีกสองคนคุณปริศนานันทกุลแล้วก็คุณนิ พิษ ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ ค่ะ คุณสมศักดิ์ค่ะ
มีไอเดียอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ ก็เป็นไอเดียซึ่งซึ่งเป็นเหตุเป็นผล
เพราะว่าเขาจะคุยกันในแง่ที่ว่า พอนักการเมืองเป็นเหตุ ทำให้ประเทศ ไหลมาถึงวันนี้ได้ อืม ใช่
เราควรจะทำยังไงกันดีซึ่งก็เป็นสำนึกที่ดีนะ
ผมว่าควรจะเป็นสำนึกของนักการเมืองทุกคนด้วยซ้ำ
แต่ว่าจะคุยกันได้แค่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเห็น
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ ก็ไม่ค่อยเห็นเดียวอยู่แล้ว ค่ะ
มาพูดกันถึงที่คุณธงชัยว่า หก เดือน นะฮะหลังจากนี้ หก เดือนให้เรามองกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
ก็ต้องผ่านด่านสำคัญก่อนละ คือ ประชามติรัฐธรรมนูญวันที่เจ็ดสิงหานี้
แล้วก็สิ่งที่ระคายเคืองนะถึงแม้ว่ากฎหมายควบคุม กำกับดูแลการทำประชามติเนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็จริง
แต่การที่จะทำให้เกิดความระคายเคืองนี้ก็ต้องมีอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยแล้วกันนะ
ผมยังยังยังมองอย่างนี้นะครับ ในสถานะในสถานการณ์ของประเทศ ที่ถือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนผ่านวิกฤต
ก็ มันคู่ขนานกันไป นะสิ่งที่คณะผู้ยึดกุมอำนาจอยู่เนี่ย ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นก็คือกลับไปสู่แบบเดิม ค่ะ
ซึ่งมันไม่ทำให้ประเทศดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ ระหว่างเปลี่ยนผ่าน
ก็คือสถานการณ์ระหว่างที่จะเดินไปสู่เป้าหมายคืนอำนาจให้ประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยกลับมาอีกเนี่ย
ผมคิดว่าทางฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายคุมอำนาจเนี่ยเขาให้ความสำคัญเหนือกว่าถ้าที่ฟังนะฮะ เหนือกว่าสิ่งใดทั้งปวงเลย ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือถ้าผ่านประชามติประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ก็เตรียมการเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งก็ว่ากันไปแต่ว่าปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะแน่นอนนะครับ
มันต้องแล้วแต่สถานการณ์ ที่เกิด และยังไม่เกิดนะครับ อือฮึ
เรื่องประชามติถ้าสมมติว่าไม่ผ่าน ผมเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์นะครับว่า
ไม่จำเป็นต้องลาออกนะครับเพราะว่า ความจำเป็นของการแก้ไขปัญหาเพื่อจะรักษารับบ้านรักษาเมือง
เดินหน้าปฏิรูปให้มีการเลือกตั้งที่สมบูรณ์ด้วยกติกาที่ เห็นว่า ประชาชนพอรับได้เนี่ย
ประชาชนมีสิทธิ์ตัดสินใจตรงว่าจะเอารัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างนั้นให้เห็น นะครับ
ด้วยการรับ หรือ จะ วัดดวงกับรัฐธรรมนูญที่คสชจะประกาศ หลัง จากรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามตินะครับ
ว่าจะเอาแบบไหนก็ต้องติดตามสถานการณ์ไปแบบตาไม่กระพริบ

ไม่ใช่ไม่จำเป็นอะเขาไม่ลาออกอยู่แล้ว ชัวร์นะเขาบอก
ก็ไม่เป็นไรไม่ลาออกเนี่ยนะคนคนก็

ไทยเข้าใจเพราะว่า ต่างประเทศเข้าใจไหมคะเนี่ย
เขาบอกเวลาเนี้ย เราไม่ใช่เป็นแบบประชาประชาธิปไตยเต็มใบนะครับ
เราก็รู้กันอยู่ว่าเรากำลังที่จะ ปรับปรุงทำใหม่อะไรใหม่
เพื่อสังคมใหม่เพื่อการเมืองใหม่ของไทยเราเนี่ย
ต่างชาติก็ว่ากันไปแต่เมื่ออันนี้เป็นของเราเราแบบนี้
เมื่อเขารัฐธรรมนูญปุ๊บถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านก็ร่างใหม่
ร่างใหม่เสร็จไม่ผ่านก็อาจจะร่างใหม่อีก
ร่างไปเรื่อยจนกว่าเขาจะพอใจก็ได้นะ
ซึ่งอาจจะไม่รู้กี่ปีก็ได้อะไรก็ได้
แต่ถ้ามันเสร็จปุ๊บเนี่ย โอเค
สุดท้ายสุดท้ายดูเราเหมือนว่าเรามองอนาคตไปอีกหกเดือนข้างหน้าดูมันเหมือนจะราบรื่นนะ
ในความไม่ราบลื่นมันราบลื่นอยู่นะ
คสชยังเบ็ดเสร็จอยู่ในสุดท้ายแล้ว

คือเขาจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ไหม

นายกประกาศแล้วคดี
คดีความทางการเมืองทั้งหลายนะ ทุจริต สิ้นปีนี้ต้องจบ รับจำนำ
แต่แล้วเขาก็เขาก็เร่งพร้อมกับข่มขู่ในตัวว่าอย่านะ หรืออย่าหรืออย่ามาซ่ากับอัวบ่อยๆ อืม
การต่อต้าน การตัดสินทางกฎหมายเนี่ยไม่ว่าทางตรงทางอ้อมเนี่ย
จะเป็นไคลแม็กซ์ของสถานการณ์ประเทศ ชี้ขาดกันเลย โอเค
โปรดติดตามตอนต่อไป